เอามาดูสายดนตรีกันดีกว่านะคะ

โอ้โหเดินสายที่นงที่ไหนคอนเสิร์ต
เขาใหญ่เขาเคาะเจอนางหมดค่ะ
ล่าสุดมีคนเขาเมาส์ด้วยนะคะ
เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตมีหนุ่มมาแอลหน้าเวที

เป็นคนขี้เล่นค่ะเป็นคนแรดแต่ไม่ลาด

เคยได้ยินข่าวนะคะว่าเวลามาเล่นเฟสติวัลแบบนี้

เขาก็จะธรรมดาเพราะเห็นเราสวยไง
เหมือนเหมือนเราเป็นขี้ที่มีแมงวันตอมอะ ตอนนี้มีแฟนแล้วก็
มีแฟนแล้วไม่ไม่อะไรอยู่แล้วครับใช่ แล้วคุณภูมิแล้วเขาจะได้ไปสวีทกันตอนไหนแล้วแบบคุณแฟน
ก็ ก็สวีทกันอยู่เรื่อยนะ
เดี๋ยวคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ครับเขาก็จะเป็นแบบไปให้กำลังใจอยู่ตลอด

อยู่ค่ะงานเดียวกันนะคะเจอคุณป๊อปปองกูล
นี่ก็ฮอตเหมือนกันขึ้นคอนเสิร์ตทุกที่เลยค่ะ
ล่าสุดนะคะก็เป็นน้ำตาแตกกลางรายการ
หมีเอกนั่นเองนะคะรวมไปถึงซิงเกิ้ลใหม่ค่ะ

เวลามันอินอะเวลามัน success มันก็มีความสุขเวลา
เวลามันเจ็บปวดมันก็ ก็อาจจะต้องมีความทุกข์นิดหน่อยแต่
แต่เราก็รู้สึกว่าบางทีไอ้แบบนี้มันก็คือ
ราคาของความรักที่เราต้องจ่าย ส่วนเพลงใหม่
ครับ happy ending ครับ
ก็ก็เป็นเพลงที่ตั้งใจทำขึ้นมา
มันเป็นด้านลบหน่อยคนฟังก็จะรู้สึกหม่นรู้สึก dark
ไม่รู้สึกแบบ ทำไมต้องเอาเรื่องแบบนี้มาให้ฉันฟังอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเอ่อจำลองเหตุการณ์จริง กับมาถ่าย เอ็ม วี นะคะเป็นเรื่องราวที่ไม่สมหวังเรื่องความรักนะคะอะส่วนเรื่อง The Voice ก็ล่าสุดก็ได้แชมป์แล้วนะคะ ก็มีเอกนั่นเองนะคะก็ ค่ะ